ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เสียเจ้าของฟาร์มวัวที่สระบุรีถูกคนร้าย
อุ้มไปฆ่าทิ้งในป่ายูคาลิปตัสนะฮะ
ล่าสุดก็จับได้แล้วแล้วเขาปฏิเสธว่าจะไม่ขอไปทำแผนในที่เกิดเหตุจริง
ตำรวจก็เลยต้องนำตัวไปจำลองเหตุการณ์ในโรงพัก
เพราะว่าผู้ต้องหาก็เกรงว่าจะถูกรุมประชาธรรมนะครับ
ตำรวจภูทรมวกเหล็กนะฮะคุมตัวนายมนูลหลัดดีอายุสี่สิบสี่ปีครับ
แล้วก็นายนรงฤทธิ์รักษะน้อยอายุสามสิบสามปี
เป็นผู้ต้องหาอุ้มฆ่านายอดุลมีทองขาวอายุสามสิบเก้าปี

ในพื้นที่ตำบลชับสนุนอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี
ก็ต้องไปจำลองเหตุการณ์ที่โรงพักแทนเนื่องจากว่าผู้ต้องหาเอง
ขอใช้สิทธิ์ไม่ไปทำแผนที่จุดเกิดเหตุนะครับ

เริ่มจุดที่ขับรถไปที่บ้านของนายอดุล
แล้วก็เริ่มลงมือใช้ค้อนยางทุบหัวก่อน
ลากร่างเขาขึ้นไปรถแล้วเอาไปทิ้งในป่ายุคาลิปตัสนะฮะ
ระหว่างที่จะลากร่างลงมาจากรถเนี่ยเขาบอกว่านายอดุลยังไม่ตายนะ
นั่งอยู่หายใจรวยลินด้วยความเจ็บปวด
นายมนูลก็เลยเพื่อความแน่ใจว่าตายชัวร์
ก็เลยเอาปืนยิงที่ศีรษะไปสามนัดจนเขาเสียชีวิต
ไปดูจังหวะนี้ครับว่าผู้ต้องหาเขาจะพูดว่ายังไง ลักขโมยไม้ดาบไหมเหรอ ไม่ได้พูด มึงมัน แต่หลังจากนั้นก็ หลังจากนั้นทำไงครับถือ โทษที เอาค้อน ตีมันมันเก็บอารมณ์ไม่อยู่แล้วไอ้นี่มันห้าม เพราะพี่น้องของมันไง มันอยู่ที่รถไอ้เนี่ยเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขกับคนตายไงเลือดสายเลือดเดียวกันไงมึงจะรับไหม อ๋อ แต่เขาอยู่ที่รถ
ว่ามึงเป็นคนบอกให้ดาบไหมว่ากูเป็นขโมยไม้ มันก็ไม่ตอบ
ไอ้พวกมันต้องสมควรโดนแบบนี้
มาหยิบมาหยิบปืนหยิบปืนที่วางอยู่

เขาเขาพูดเหมือนเป็นบทละครที่เขาเตรียมมาเป็นละครฉากหนึ่งเลยนะ
คือแม้ว่าจะไม่ได้เป็นการทำแผนที่จุดเกิดเหตุ
แต่บอกพฤติการของตัวเองละเอียดเลย

นักข่าวเราเมื่อวานนี้ไปเฝ้าทำเรื่องของการจำลองเหตุการณ์ที่โรงพักเลย
นักข่าวไทยรัฐทีวีได้สังเกตการณ์อยู่เลยนะฮะ
แล้วก็พูดว่าเขาทำอะไรบ้างเดินไปไหนพูดกับคนตายว่าอย่างไร
ข้อความที่พูดนี่เป๊ะตามที่เขาทำในวันที่เกิดเหตุเลย

ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนครับ
ทีนี้เขาบอกว่าผู้ต้องหาเองอ้างแบบนี้
ว่าถูกผู้ตายข่มขู่ก่อน
คมคู่กล่าวหาว่าไปขโมยไม้
ไปขโมยไม้ของดาบหรือเปล่านะฮะ
ดาบตำรวจคนนี้เขาเป็นตำรวจของสพวังม่วงที่สระบุรี
แต่ทีมข่าวก็เลยไปถามไปถามทางดาบนะโทรศัพท์ไปเจ้าตัวก็บอกว่าไม่รู้เรื่อง

ไม่รู้เรื่องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ก็ยอมรับนะฮะว่าไม้ที่บ้านของเขาในดาบคนนี้หายไปจริง
แล้วไม้ที่หายไปเนี่ยไม่ได้เป็นไม้เถื่อนหรือไม้ผิดกฎหมายด้วย
เป็นเป็นไม้ที่เอามาสร้างบ้านธรรมดาธรรมดานี่แหละ
พร้อมกับยอมรับได้ว่าเขาเนี่ยได้ไปถามเรื่องไม้ที่บ้านของนายมนูลจริง
แต่เป็นเพียงการไปสอบถามดีว่าไม้อยู่ไหนให้เอามาคืน
เขาจะไม่ทำอะไรถ้าเอาไปก็เอามาคืนซะ
ไม่ได้ไปกล่าวหาว่าตัวผู้ก่อเหตุเป็นคนขโมยไม้ไป
แล้วก็ไม่ได้บอกด้วยว่าผู้ตายเป็นคนไปแจ้งความหรือว่าไปฟ้องอะไรนะฮะ
คือคือผมผมเคยเข้าไปแต่ผมบอกว่าผมก็สวัสดีพ่อเขาสวัสดีครับ คือเขาผมรู้จักกันหมดนะครับ ก็หวัดดีรู้จักเขาก็ไม่ได้พูดอะไรพูดแค่พูดแค่ว่าเออไม้ผ่านมาตรงเนี้ยช่วยดูให้ผมบ้างนะผมบอกช่วยดูให้ผมหน่อยไม้ถ้ามันผ่านมาตรงเนี้ยแจ้งให้ผมรู้หน่อยพูดแค่นี้ครับ เออเออครับพี่ ครับ
ในดาบก็ไปเอาเรื่องว่าเขาเนี่ยไปขโมยไม้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะ
สุดท้ายก็ไปก่อเหตุฆ่าเสียฟาร์มวัวจนเสียชีวิต
สำหรับผู้ต้องหาทั้งสองคนนะฮะถูกแจ้งข้อหารร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
แล้วก็มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยิงปืนโดยใช้ดินระเบิดโดยไม่มีเหตุอันควรและซ่อนเร้นอำพรางศพก่อนนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสระบุรีใน
ครับนะส่วนนายนรงฤทธิ์แม้ว่าให้การว่าไม่ได้ร่วมก่อเหตุแค่ยืนดูเฉยๆแต่พนักงานสอบสวนพิจารณาแล้วว่านะอ้าวคุณเผชิญเหตุต่อหน้าคุณแต่คุณไม่ห้ามไม่ยับยั้ง สุดท้ายก็ต้องโดนแจ้งข้อกล่าว นั่นสิ